น้ำไหลลงมาไหลลงมานะครับ
แล้วก็จะมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชายนาฏ ครับ
นะครับเขื่อนเจ้าพระยาก็จะคอยนะครับ

ถ้าเยอะถ้าเต็มก็ต้องระบาย

ถ้าปัดขึ้นแล้วกัน ก็คิดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วล่ะ
นะครับเดี๋ยวเบิร์ตจะอธิบายทำไมเบิร์ตปัดขึ้น

ในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยานะครับยังน่าเป็นห่วง
เขื่อนเจ้าพญาปรับเพิ่มปริมาณการระบายน้ำ

รองรับน้ำเหนือที่จะลงมาอีกในไม่กี่วันนี้

คุณผู้ชมที่สถานีวัดน้ำสี่
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะนะครับ

วัดชายนาฏมีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่
สิบหกจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับมีปริมาณน้ำท้ายเขื่อนอยู่ที่ สิบสองจุดหกสี่ เมตร
นี่กั้นไว้นะกั้นไว้ไม่งั้นสูงกว่านี้นะ
ระดับน้ำอยู่ห่างจากตลิ่ง สามจุดเจ็ด เมตรครับคุณผู้ชมเขื่อนเจ้าพระยามีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่แหละที่ว่าบอกปัดขึ้นแล้ว
มันอีกนิดเดียวจะพันห้าแล้วนะนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่งผลให้สถานีวัดน้ำ ซี สาม ที่บ้านบางพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากการระบายน้ำดังกล่าวส่งผลกระทบในพื้นที่รุ่มต่ำสามอำเภอ อำเภอเดิม
อะไรบ้าง ผักไห่มา ที่เดิมๆบางบาน อ่าผักไห่เสนา
พระนครศรีอยุธยาครับแล้วก็มีน้ำเอ่อเข้าท่วมใต้ถุนบ้านของประชาชนแล้วนะ
ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทานจะปรับแผน ครับ
ปรับแผนควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาไม่ให้เกินเขาจะพยายามเลี้ยงไว้เลี้ยง
ไม่ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ขอให้ประชาชนอย่างไรก็ตามที่อยู่พื้นที่
ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับตั้งแต่อำเภอสัพพยาชัยนาทลงไปลงไปลงไป
นู้นถึงอายุทยานู่นแหละครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ช่วงนี้นะครับคือผมว่าท่านมีประสบการณ์ในทุกๆปีเพราะว่าเป็นพื้นที่นะครับ
รับน้ำอยู่แล้วยังไงก็ตามอะไรที่เคยปฏิบัติยกของขึ้นสู่ที่สูงได้นะครับ
ก็เตรียมไว้ก่อนดีครับ ครับ อืมติดตามสถานการณ์น้ำกันแบบนี้เป็นประจำนะ